ต้องถามคุณผู้ชมถามคุณภาคภูมิแล้วกัน
เคยไหมบางทีเวลาที่เจอด่านตรวจเจอตำรวจเนี่ย
มันทำตัวไม่ถูกคือทำทำอะไรไม่ถูก

ไม่ได้ทำอะไรผิดมาแต่ว่ามันเก้กลางอะค่ะ
ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง

เจอตำรวจเยอะตรงด่านเคยไปไหมคะ?
ก็ส่วนมากจะแบบด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์

คือเราเนี่ยไม่ได้ดื่มหรอกแต่ว่าบางทีเขายื่นมาให้เราเป่าอะ
เราเป่าไม่เคยเป่าหรือเราไม่ค่อยได้เจอเราก็จะเป่าไม่ถูกไง
มีอยู่ครั้งหนึ่งเป่าเป่าเป่ายังไงก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น

ใช่บอกพี่ทำไมให้เป่าอยู่นั่นแหละอ๋อที่คุณเป่ากระบอกไฟฉาย
เป่าไม่ถูก ลงรถเถอะถ้าอย่างนั้นลักษณะจะดื่มมา ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่คุ้นเคยคือหลายคนก็ไม่ได้คุ้นเคยกับการปฏิบัติงานนะคะของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เวลาเจอเราเป่าไม่ถูกจริง
อะไรแบบนี้ก็จะเก้กลางทำตัวไม่ถูกแต่ว่ามีหนุ่มลำปางคนนึง
คือขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วไม่สวมหมวกกันน็อก เจ้าหน้าที่เขาอยู่ตรงด่านตั้งด่านตรวจเขาก็เรียก
เลย มีพิรุธเลยทีนี้แบบรู้ตัวอยู่แล้วแบบว่าสวมหมวกกันน็อกไม่ได้สวมพอเจ้า หน้าที่บอกว่าขอใบขับขี่หน่อย ล้นลานค่ะก็พยายามหยิบกระเป๋าหยิบกระเป๋าสตางค์ตัวเองออกมาเปิดช่องเก็บของควักสิ่งของยื่นให้ตำรวจก็นึกว่าเป็นใบขับขี่ เป็นซองยาบ้าค่ะ มียาบ้าอยู่นั้นสิบเม็ดตำรวจเห็นแบบนั้ครับ เออครับ อ่าเป็นไรฮะ เอ้า นก็รวบคาด่านเลยนะคะอ่า

ผู้ชายคนนี้ก็คือนายกิติพงษ์ปันตาอายุ สิบเก้า ปีนะคะ โดนตำรวจสภ.เมืองลำปางจับตัวขณะตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรบนถนนพหลโยธินลำปางงาว คือตอนแรกเนี่ยตำรวจเขาบอกว่า เห็นว่านายกิติพงษ์เนี่ยดูท่าทางเหมือนมีพิรุธ แล้วประกอบกับไม่ได้สวมหมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยก็เลยเรียกตรวจค่ะ ทีเนี้ยพอเรียกตรวจ อืมครับ

แล้วก็กำลังจะขี่กลับบ้านที่อำเภอแม่เมาะพอมาเจอด่านตรวจเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าไม่ได้สวมหมวกกันน็อกก็เลยกลัวๆหน่อย
เจ้าหน้าที่เรียกตรวจใบขับขี่เขาก็ค้นใบขับขี่ให้ตำรวจแต่ดันเผลอหยิบถุงยาบ้าออกมา
แต่เขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์อันนี้ไม่ใช่ของเขานะเป็นของอาที่เขาเพิ่งไปส่งมา
แล้วยังไง ยาบ้าก็เป็นของอาเพียงแต่ว่าไอ้บัตรประชาชนกับใบขับขี่เขาฝากไว้ในกระเป๋าสตางค์ของอา
อ๋อเหรอ เขาว่าอย่างนั้นอะไหนลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ได้เสพเหรอ ผมเสพมาสี่วันครับ
อ๋อ วันนี้บอกครับ ผมไปส่งเอาเจ้าแล้วครับ
ตั้งแต่หกโมงล่ะ ส่งก็ขานะครับ บอกครับเอาไปทำงานก็ขานี่ครับ
ติดฟ้าติดอย่างนี้ครับ ครับ แล้วบ้านเขาอยู่ไหนนี่
บ้านผมอยู่แม่เมาะตะศรีครับ อ่าเอาใช่ไหมเม็ดประมาณกี่บาท
โมโหครับผมโมโหตัวเองครับ ครับ อ๋อเราฝากเขาไว้
ไม่ได้ฟังครับเอาเอากระเป๋าใส่ปืนท่านแล้วผมโจ๊กคอว่าไม่กระเป๋าไม่ได้
นี่กระเป๋าตังค์ใคร ก็ตังเอาครับแล้วผมเอาบัตรอย่างใส่ในห้าง
อันนี้บัตรใครบัตรผมครับ คือไปโทษอาอีก
บอกว่าของอาพอตำรวจถามว่าเอาฝากอาไว้เหรอครับอ๋อไม่ใช่
ไม่ได้ฝากอาไว้ที่พื้นผมก็เลยเอาบัตรประชาชนกับใบขับขี่ใส่ไว้
คือให้การค่อนข้างวกไปวนมานะคะ คือเท่าที่ฟังได้ก็คือประมาณว่า
กระเป๋าสตางค์เนี่ยมันของอาไอ้บัตรเนี่ยของผมแต่ผมใส่ในกระเป๋าอา
อืมแล้วอาไปทำงานไม่ใช้กระเป๋าสตางค์เหรอ ใช่ อ่าทีเนี้ยอาจะซวยไปด้วยไง
ถ้าเป็นกระเป๋าอาจริงแสดงว่ายาบ้าก็เป็นของอาอย่างนั้นเหรอ
แต่เขาก็ยอมรับว่าอ๋อสี่วันก่อนเขาก็เพิ่งเสพยาบ้ามาเหมือนกัน
ก็ไม่เป็นไรนะสี่วันก่อนแต่ไอ้วันนี้ยาบ้าที่อยู่ในตัวคุณเนี่ย
ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่ของคุณเป็นของอาตำรวจก็ต้องไปขยายผลไปที่อา
ตำรวจบอกแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวส่งตัวคนนี้ไปสพลำปางก่อน
แล้วเดี๋ยวจะขยายผลด้วยบอกของอาเอาอามาพิสูจน์ว่าใช่ของอาไหม
ก็นี่แหละค่ะโดนกันไปเต็มนะคะทั้งคู่เลย